คอไปแล้ว คอไปแล้วจริงๆหรอ จริงๆหรอ นี่คือกำลังแบบว่า
งงอยู่เพราะว่ามีคนมาคอมเมนต์หลายคนมากว่า คอแม่ คอไปแล้วคอ
เห็นคอแล้วนึกถึงคุณยายที่บ้านเลยค่ะ ฉันตกใจมากเลยอะ
นี่ฉันถึงจุดที่ฉันเป็นคุณยายแล้วหรอ อะ เหี่ยวเหรอ อะปกติ
ก็ไม่เหี่ยวนะ แบบเออ แต่ก็แอบเสีย self เล็กน้อยที่บอกว่าคอเหมือน
คุณยายที่บ้านเลยค่ะ คือในเรื่องของคอตรงนี้เวลาพูดอะ
มันจะมีอย่างนี้ถูกปะคนเราเวลาพูดอะซึ่งเราเป็นคนที่
ลีนมากไม่มีไขมันเนี่ยความที่แบบออกกำลังกายเยอะ
แล้วก็ไม่ใช่คนที่แบบมีไขมันเยอะอะคือพอเราไม่มีไขมันเนี่ย
มันก็ทำให้คอของเราตรงเนี้ยมันก็ไม่ได้มีความแบบเป็นแบบ อูม
หรือเป็นแบบตึงๆฟูๆนึกออกไหมเพราะว่ามันไม่มีไขมันไงเธอ
คือมันแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ มันตึงอะพอแล้วพอมันตึง
ถ้าทำปกติอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้เหี่ยวนะ
ไม่ได้เป็นหนังเหี่ยวๆ คือเห็นบางคอมเมนต์มาบอกว่า อะไรวะ
เห็นคอแล้วนึกถึงคุณยายที่บ้านเลยค่ะ ฉันตกใจมากเลยอะ
นี่ฉันถึงจุดที่ฉันเป็นคุณยายแล้วหรอ ยัง ยังไม่ถึงขั้นนั้น
แต่ด้วยความที่มันลีนไง พอมันลีนอะ
มันก็เลยดูเหมือนกับว่าเราอะคอเหี่ยวแต่จริงๆมันไม่เหี่ยวนะ
แต่ว่ามันไม่มีไขมันนะมันคือหนังอะเธอจ๋าน้องๆจ๋า
ทุกคนจ๋าแม่ตกใจนะบอกว่าแม่คอเหี่ยวแม่แบบ เออ
ก็ยอมรับว่าก็สี่สิบแล้วมันก็ต้องมีกันบ้างแต่ถามว่าก็บำรุงขั้น
เหมือนกันนะ แต่คอเนี่ยมันเป็นอะไรที่ทำยากถูกไหมคอกับหลังมือเนี่ย ด้วยความที่เราเป็นคนที่แบบ มันมี skin อะมันไม่มี fat อะมันคือ skin ไงเนี่ย มันคือ skin เห็นปะ
มันไม่มี fat เลยอะคอก็เหมือนกันเนี่ย มันคือ skin
มันไม่มี fat เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยแบบติดไปเลย
ติดไปเลยกับผิวผิวหนังเรามันติดกับกระดูกอะ
มันไม่มี fat ไง มันตึงอะเข้าใจปะ มันไม่ได้ตึงจากไขมัน
แต่มันตึงจาก จากผิวหนังที่มันไม่มีไขมัน
ก็คือดูเหนียงเหนียงไม่มี ถ้าก้มอย่างเงี้ยมีนิดนึง
แต่ถือว่าน้อยมากเพราะว่าเป็นคนที่ lean นะคะ
คนลีนกับคนผอมไม่เหมือนกันนะ อันนี้คือไม่ได้ผอม
แต่ว่า lean เพราะว่าเราออกกำลังกายใช่ไหมแล้วก็กินอาหารที่มันแบบว่าไม่ค่อยได้ไปกระตุ้นให้มันแบบว่ามีไขมันเยอะสักเท่าไหร่
จริงๆเวลาที่อ้วนเนี่ย ทุกอย่างมันก็ขึ้นมาเป็นปกตินะ
เหนียงก็จะกลับมาอะไรก็จะกลับมาทีเนี้ย
จังหวะในการพูดอะคอมันคือกล้ามเนื้อมัดหนึ่งถูกไหมมันก็ต้องมีการขยับ
แต่ถามว่าเป็นริ้วรอยแบบเหี่ยวแบบอย่างเงี้ย แบบเป็นเหี่ยวเหี่ยวชั้นๆหนังคนแก่แบบเนี้ย
มันก็ไม่ใช่ไง ก็เสีย self นิดนึงอะนึกออกมาแต่ถามว่าแบบ
ถึงขั้นว่ามันแบบอื้อหือเหี่ยวเป็นคนแก่มามันก็ไม่นะ หรือว่าไง
หรือว่ามันใช่ ก็แอบเสียเซลล์นิดนึงนะ เออแต่ก็ไม่หรอกเนาะ